มาแล้วจ้า

อันนี้เอาไว้ทารองพื้นได้

จุ่มคือคือคือคือใช่

เอ้าทำไมอะ อ้าวเขาเอาไว้ให้ลูกกิ้งอ้าวเขาเอาไว้ให้ลูกกิ้ง
ใบหน้าประชดประชัน แต่ โอ้โห
ดา และนี่คือลูกกลิ้งทาสีราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ

นี่ของน้านี่แปรงทาสีขนหมูสี่นิ้วราคาถูกที่สุด

เอามาทาสีจ้ะแปลงทาสีขนหมูใช่จะขนหมู
เป็นขนบริเวณไหนของหมูฮะนคร

ดีเลยอย่าเกรงใจว่าง่ามตูด
อุ้ยใจหายใจคว่ำ ของผม
ครับแปรงทาสีนะฮะขนธรรมชาตินะฮะ
นี่ก็สี่นิ้วเหมือนกันนะครับผม
แต่ราคาถูกถูก

อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกมากเลย นี่ถูกกว่า

ขนมเค้กแล้วก็อเล็กซิสประมาณว่า

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ว่าผลิตภัณฑ์แปลงและลูกกิ้งทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
ชะ

พอมาถึงเรื่องนี้มันเป็นปัญหาไหมเนี่ย

ผ่านมาฉลุยฉลุยฉลุยเพราะว่า

ไม่ละเอียด นะอันนี้อันนี้ไม่น่าจะยากจากกับนางหรอก

สามีเป็นแบบ พวกแบบช่างสีอะเนี่ย ใช่ หรอ

เออพี่ชอบกลิ่นแบบเหล้าขาวนิดอะไรอย่างนี้

เขาเป็นผู้ช่วยเชฟยูเป็นอะไรทำงานอะไร

อะก่อนที่เราจะนอกเรื่องกันไปกว่านี้

มาอยู่ตรงนี้กับแปลงทาสีของเรายังไงล่ะเอ๋ย

แล้วขนหมูอะมันมันน้อยอะมันหายากอะ

มัน สะดวกไงแต่อีแปรงเนี้ยคือกว่ามันจะทามันจะอะไรอย่างเงี้ย หรอ

อะแม่ตอบถ้าแม่ผิดก็คือแม่ผิด
พี่จะตบกูนะ ไม่ตบจ้ะ ตบไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าผิดไม่ได้ตังค์เนี่ยอันนี้เจ็บปวดกว่า คิดให้ดีคิดให้ดีตึกตรองให้ดี
ถ้าไม่ มั่นใจ ใช้ตัว ช่วย ใช้ตัวช่วยไปใช้ตัว ช่วยไป ใช้ตัวช่วยไปอันนี้คือมันเป็นไกลตัว
พี่เป๊ก และจะตอบอะไรในสองครั้งกับตัวช่วยของคุณ ค่ะ ตอบสองอันนี้ค่ะ งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ แปรงขนธรรมชาติที่คุณใช้ตัวช่วยเลือกเป็นอันแรกราคาอยู่ที่
เจ็ดบาท และแปรงทาสีขนหมูสี่นิ้วที่คุณใช้ตัวช่วยเลือกตอบได้สองครั้งเป็นอันที่สอง
และลูกกิ้งที่ไม่ได้เลือก ราคาต้องแพงกว่า สามสิบแปด บาท
และลูกกิ้งทาสีราคาอยู่ที่